คุณเอเป็นทหารเป็นหนึ่งในนักศึกษาของหลักสูตรนี้นะครับ
ตกเป็นผู้เสียหายในขณะนี้เหมือนกัน

ครับคุณเอเป็นทหารที่เข้าเรียนหลักสูตรนี้นะฮะ

คือหลักสูตรนี้เป็นมายังไงครับคุณเอครับ

อ๋อหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยครับ

พยายามที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้

ได้เข้ารับการศึกษาให้สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี
เพื่อเอาไปสร้างความเจริญก้าวหน้าในชีวิตราชการ
หรือไปปรับโอนย้ายกระทรวงให้ชีวิตดีขึ้น

ห่วงใยใส่ใจในกำลังพลชั้นผู้น้อย
โดยที่มีมหาวิทยาลัยราชอ่า

ได้ถึงเป้าหมายในการประสบความสำเร็จ

นะครับกองทัพกองทัพบกเห็นดีด้วยอยู่แล้ว

สังกัดกองทัพบกจะได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้า

จึงกลายเป็นโครงการความร่วมมือแห่งนี้
ขึ้นมาที่ ให้กำลังพล
ทหารชั้นผู้น้อยนายทหารชั้นประทวนนะครับ

โดยอย่างยิ่งเฉพาะสาขารัฐศาสตร์บัณฑิต

นี่คือที่มาที่ไปของของโครงการนี้ครับ

คุณเออยู่เขามีตอนนี้เขามีทั้งหมดเจ็ดรุ่นใช่ไหม
ถูกต้องครับเจ็ดรุ่นครับ

อีกหนึ่งเทอมรุ่นสองก็จะเข้ามา
ก็สลับเรียนเหลื่อมกันมาเหลื่อมกันมา ใช่

อันนี้คุณเอจบแล้วใช่ไหมฮะ

ถ้าเอาความเป็นจริงควรจะจบตั้งนานแล้วครับ
แต่ปัจจุบันยังคงไม่ยังไม่จบครับ ถ้าถ้า

จบแล้ว จบแล้วครับควรจะจบตั้งนานแล้วครับ

หมดแล้วครับปฏิบัติตามทุกสิ่งทุกอย่าง
ในการเตรียมการจบครบหมดเรียบร้อยแล้วครับ

เป็นเทอมละเจ็ดพันบาท

ตั้งแต่รุ่นที่สี่เป็นต้นไปครับ ในรุ่นที่ ครับ
จะยังเป็นค่าเทอมที่ เจ็ดพัน บาทอยู่ครับ

ภาคภูมิ เอ่อ อ่าได้ฮะยังไงฮะ

ผู้ที่เข้ามาสอนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เป็นหลักสูตรโครงการความร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนกันทั้งหมดสามปีนะเก้าเทอม สามปีเก้าเทอม อ่าโดยผมก็เรียนไปเรื่อยๆเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองเทอมที่สามเทอมที่สี่เทอมที่ห้าเทอมที่หกจนถึงเทอมที่เจ็ด เทอมที่
เนี่ยก็จะเริ่มมีการเตรียมการแล้วว่าเราใกล้จะจบกันแล้วนะเจ้าหน้าที่
เขาก็ชี้แจงผ่านทางประธานนักศึกษาหรือผ่านทางผู้แทนนักศึกษาหรือผ่านอาจารย์ ที่เข้ามาสอน
อาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยว่าเทอมที่เจ็ดเนี่ยเดี๋ยวเราก็อาจจะเรียนเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้าย
เราก็ดีใจกันว่าเราจะจบเจ็ดเทอมเลยเหรอ เราสร้างความเรา เอาแล้วอีกสองเทอมอะ
เราเราเราทราบมาเสมอว่าเทอมแปดเทอมเก้ายังเหลืออีกสองเทอมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจัดการเรียนแบบเทียบ
โอนโดยที่จะเอาเกรดของเทอมแปดและเทอม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทอมที่แปดเทอมที่เก้าไม่ต้องเรียน ไม่ต้องเรียนเลยเดี๋ยวทางอาเขาเขารับคำสั่งมาอยู่แล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ทางนี้ว่าอ่าให้ให้ดำเนินการอย่างนี้เลยพวกผมก็เอาเทอมแปดเทอมเก้าไม่ต้องเรียนแล้ว
ต้องจ่ายค่าเทอมไหมครับ เออ จ่ายค่าเทอมจ่ายตามปกติ แต่ว่าแค่ไม่ต้องเรียน เพราะว่าเราจะใช้การเรียนเทียบโอนรวบไปทีเดียวเลย
ก็เท่ากับว่ารุ่นคุณเอเรียนเจ็ดเทอมแต่จ่ายเก้าเทอม เทอมละเจ็ดพันก็ ใช่ครับ
หกคนละหกหมื่นสาม ใช่ครับเอ่อเอ่อค่าเทอมก็ อีกเทอมละเจ็ดพันสองเทอมครับสองเทอมก็เป็นหมื่นสี่
แต่เทอมอื่นเพิ่มเป็นเก้าพันอย่างเงี้เหรอ ของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นผมจะเป็น
พันทุกเทอมจะเป็นราคาเจ็ดพันหมดครับ อืมเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าแต่ละคนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
คนละเท่าไหร่ค่าเรียนที่จ่ายกันไป ค่าเรียนจะอยู่ที่ราวๆ เทอมละเก้าพันทั้งหมดเก้าเทอมครับ เก้าพัน
เทอมนะ ก็คนละแปดคนละแปดหมื่น ครับ คนละคนละเจ็ดพันครับเจ็ดพันเก้าเทอมครับ
เอาเป็นว่าเฉลี่ยแล้วคนประมาณคนหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นที่เสียไปแต่ละคน
ครับเราเราแปดหมื่นกว่าครับ ทั้งหมดเนี่ยที่มีปัญหาตอนเนี้ย ทุกรุ่นเลยไหมคุณเอ
เอ่อ ถ้ามีปัญหาในเรื่องเกรดไม่เข้าระบบ พ้นสถานะตอนเนี้ยรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่กำลังจะต้องจบแล้วเนี่ยดำเนินการแก้สภาพตรงนี้แล้ว
แก้ยังไงแก้โดยเอ่อเจ้าหน้าที่ที่อาจารย์จอมชัยเนี่ย
ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยครับ ไปให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการให้
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่อาจารย์จอมชัยเขาเขาเขาดำเนินการจัดหามาเองนะครับ
ครับ อ่าโดยที่เราพยายามถามเข้าไปทางทางวิทยาลัยทางเจ้าหน้าที่
ส่วนกลางข้างในเนี่ยก็ไม่มีคำตอบใดๆก็บอกว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
แต่อยู่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ยมันกินระยะเวลาหลายเดือนมากครับ
เพราะว่า ในห่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกผมเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวที่จะสำเร็จการศึกษาแล้ว
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าหน่วยกิตยังไม่ครบ บางคนยังติด เอฟ อีกหลายตัว
อย่างเงี้ยครับแล้วถามว่าเอาแล้วจะจบกันได้ยังไง
ก็เลยมีการติดต่อเข้าไปจนสุดท้ายเนี่ยพวกเรารู้สึกรอไม่ไหวแล้ว
ช่วงประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยก็เลยมีการรวมตัวกันเพื่อไปติดตาม
ไปทวงถามในมหาวิทยาลัยเลยว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น มาที่กรุงเทพ
มาที่กรุงเทพเลยใช่ไหม ใช่ครับไปถึงกรุงเทพเลยครับ
ไปถึงมหาวิทยาลัยเลยที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเลยเอ่อ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะไปเจอกับผู้บริหารของวิรัยการเมืองการปกครอง
ซึ่งเป็นคณบดีของของของของหลักสูตรที่ที่ผมศึกษาอยู่นะครับ
คณบดีรวมถึงรองคณบดีฝ่ายต่างๆเนี่ยก็ปิดห้องเจรจากับนักศึกษาเลยว่า
เราเนี่ยเดี๋ยวจะถูกแก้ไขปัญหาให้ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง
สิบเก้ากันยาที่จะถึงนี้จบ ใช่ครับ สิบเก้ากันยาซึ่งซึ่งผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วครับ เราจะจบเราจะจบเราจะได้อ่า แล้วจบไหม
สำเร็จการศึกษาทุกคนได้รับวุฒิทุกคน ตรงนี้อ่า
จนถึงร่วงร่วงกลางเดือนตุลาแล้วก็ยังคง ไม่จบครับ ก็เลยมาเรียกร้องกันอีกทีนึง
มาหาทนายรณรงค์ใช่ไหม ใช่ครับการเรียกร้องการติดตามในส่วนของวิทยาลัยเนี่ย
เราดำเนินการผมใช้คำว่าแทบจะทุกวัน แทบจะทุกวันที่ที่มีการติดตามทวงถามเรื่องนี้ตลอดครับ
ครับ แต่ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการการดำเนินการ ทีนี้เนี่ย ทั้ง
คุณคุณเอคุณเอผมขอนิดหนึ่งก่อน ทั้งหมดที่มีปัญหาณขณะเนี้ย
กี่คน รวมรวมแล้วน่ะ เจ็ดรุ่นนี่กี่คน เจ็ดรุ่นเลยครับ เราสามร้อยคนครับ
สามร้อยคนถ้าคิดเป็นเงินเฉลี่ยแล้วทั้งหมดก็ประมาณกี่บาทรวมกัน เอ่อร่วมสองล้านห้า
สองล้านสองล้านอ่าสองล้านปลายปลายครับ สองล้านปลายปลาย ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหามันก็คือว่าที่จ่ายค่าเทอมกันไปเนี่ยแล้วไปนั่งเรียนนั่งสอบกันแล้วเกรดไม่เข้า
หรือว่าได้วุฒิปลอมมาเนี่ย ไอ้ค่าเทอมตรงนั้นเนี่ย มันไปไหน
คำถามที่ผมอยากจะถามทางทางทางวิทยาลัยก็คือค่าเทอมไปไหนครับ เพราะว่าเราชำระ
เรามีหลักฐานการการชำระด้วยนะครับเรามีหลักฐานว่ามีการนำเงินไปให้คนนี้
นี้คนนี้จริงมีหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าต่อมาครับที่ที่จะจะขออนุญาตให้ทาง ทางที่ที่ภาคภูมิแล้วก็
อ่าที่ทนายรณรงค์ช่วยช่วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไอ้ค่าเทอมแปดเทอมเก้าที่มันเป็นเทอมทิปเนี่ย
ค่าเทอมทิพย์เนี่ยเงินมันหายไปไหนครับ อ๋อมันเจ็ดเทอมเนี่ยนั่งเรียนแน่
แต่อีกสองเทอมเทอมแปดเทอมเก้าเนี่ยมันเรียนทิพย์แล้วเทียบโอนเนี่ยแต่จ่ายค่าเทอมด้วย
ใช่ครับเงินมันหายไปไหนซึ่งตรงเนี้ยเคยถามไปแล้วครับ
จะจะหายตัวไปผมใช้คำว่าหายตัวไปเพราะว่า
ทางวิรัยก็ไม่เคยส่งข่าวมาว่าทางเนี้ย
ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วของเจ้าที่คนนี้ทางเขาดำเนินการอย่างไรบ้าง
ก่อนที่หายเขาบอกว่าไอ้ค่าค่าค่าเทอมแปดเทอมเก้าเนี่ยก็เป็นการนำไปบริหารจัดการดูแลวิทยาลัย

สองรุ่นสามครับที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ครับ
ทุกวันนี้ คนที่เรียนอยู่ก็ยังมีอยู่ สามสี่รุ่นใช่ไหมที่ยังที่กำลังเรียนอยู่
ใช่ครับสี่ห้าหกเจ็ดกำลังเรียนอยู่ครับ เพราะเขาเรียนเหลื่อมๆกันอยู่เขายังไม่จบ
ปีครึ่ง ใช่ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่ง

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง